เพราะว่าจะพาไปดูการแข่งขันส้มตำลีลา
บอกเลยว่ามันจะหายง่วงแน่นอนค่ะ
ไปที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า

ภายในงานมีกิจกรรมความสนุกสนาน
ให้บรรดาสตรีชาวดอยแล้วก็ชาวตำบลแม่วิน
มาร่วมแสดงความสามารถกันมากมาย

อย่างเช่นการประกวดส้มตำลีลาค่ะ
มีตัวแทนจากหมู่บ้านต่างเนี่ย
หมู่บ้านเข้ามาร่วมโชว์ลีลาในการตำส้มตำครั้งนี้
กติกามีอยู่ว่าตำให้อร่อย
เต้นให้มันออกลีลากันไป
ทำได้ทำดีเอารางวัลชนะใจกรรมการไปเลย
งานนี้นะคะคนตำเขาตั้งหน้าตั้งตาตำตำ

คุณกองเชียร์ก็เต้นเต้นกันไปนะคะ

เห็นจะเป็นกองเชียร์ของแต่ละหมู่บ้าน
เชียร์กันกระหึ่มโลกจริงนะฮะ

ไปดูภาพแบบเต็มกันเลย
น่ารักไหมคะ สุดเลยค่ะ

แล้วก็เต้นกันเป็นทีมคุณ
ท่าทางเขานี่มีการซ้อมกันมาอย่างดีนะจ๊ะ
เห็นไหมแต่ละทีมเขาจะมีชุดที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของเขามากันเป็นทีม

สเต็ปไม่ธรรมดาเสิร์งกันแบบอุ้ยมาบรรยะบัญญังเลยค่ะ
เป็นภาพบรรยากาศที่สนุกสนานมากนะคะ
สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้คนในหมู่บ้านในชุมชนแล้ว
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีกันด้วย
ระหว่างชาวดอยแล้วก็ชาวตำบลแม่วิน

กรรมตำส้มตำลีลาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรานำเสนอกันแทบทุกวันนะ
บ่อยมากในทุกท้องถิ่นทุกภูมิภาคและทุกจังหวัด
เป็นอาหารประจำชาติไปแล้วอะชาวต่างชงต่างชาติเขาก็ต้องรู้จักนะปะปะยาป๊อกป๊อก
ซิ่งป๊อปยาปอกปอก เออแต่ก็อยากเห็นฝรั่งมาลองแข่งส้มตำลีลาบ้างนะ